ครับ ครับเบื้องต้นติดตามข่าวนี้แล้วคุณกฤษณพงศ์มีความคิดเห็นอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นบ้างครับ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียนะครับ
แล้วเราก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในสังคมไทย
ซึ่งเราไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะครับ
ครับ ทีนี้เราจะให้คำแนะนำประชาชนคุณผู้ชมอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะว่าบางคนดูข่าวแล้วมันหดหูเหลือเกินมันเศร้าเสียใจเหลือเกินนะฮะ
คือลักษณะการติดตามข่าวอาจจะเหมือนกับเป็นการรับฟังเพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสาร
พวกนี้นะครับเราอาจจะไม่ต้องดูขนาดนั้นก็ได้เพราะเรารู้ข้อมูลแล้ว
บางกรณีพบว่ามีความเครียดสะสมได้นะครับ
แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเป็นเหตุการณ์ที่

และส่งผลไม่ดีต่อเรื่องสุขภาพจิตได้ด้วยนะครับ
คือเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย
นี่อาจจะเป็นครั้งแรกที่มันมีความสะเทือนใจมาก

เราควรจะมีมุมมองต่อเรื่องนี้

คือประเด็นแรกผมว่าเราคงปฏิเสธไม่ได้อีกแล้ว
ว่ากรณีเหตุการณ์รุนแรงสะเทือนขวัญแบบนี้
จะเกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับ

และก่อนหน้านี้ที่เป็นประเด็นก็คือที่กาดหญิงโคราชถูกไหมครับ
นั่นหมายความว่าเราน่าจะต้องมาเรียนรู้
ช่วงเช่นกรณีถ้าเกิดได้ยินเสียงปืน

ที่เราบอกจะบอกว่าวิ่งซ่อนสู้เรารู้ในหลักการ
แล้วเราเคยมีการฝึกซ้อมปฏิบัติในสิ่งเหล่านี้ไหม
ประการต่อมาตัวผู้ก่อเหตุเอง
อาจจะต้องมาวิเคราะห์ว่าเขามีความเครียดความกดดันอะไร
นะครับต้องมีมาตรการในเชิงป้องกันเช่นถ้าเป็นอดีต
ตำรวจทหารที่โดนดำเนินคดีออกจากราชการ
มีอาวุธปืนประจำกายไหมยังมีอยู่ไหม
เหมาะสมไหมที่จะมีอาวุธปืนประจำกายใบอนุญาต
ยังคงต้องมีให้ต่อได้อยู่ไหม

ผมว่าสิ่งเหล่านี้น่าจะต้องมีการมาทบทวนนะครับ
ตามเคสที่เกิดขึ้นกับเหตุการณ์นี้เนี่ย
คุณกิจสนพงศ์คิดว่ามูลเหตุจูงใจมันเกิดจากอะไร

ก็ทราบว่าผู้ก่อเหตุเคยรับราชการตำรวจ

ก็มีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวต่อเพื่อนร่วมงานต่อผู้บังคับบัญชา

แล้วประการต่อมาต้องมาศึกษาในเชิงลึกนะครับ
ข้อมูลในเชิงลึกว่าอะไรเป็นตัวจุดประเด็น
ให้เขามีความความคับแค้นใจที่มีอยู่แล้วเนี่ย

อันนี้ต้องไปศึกษาดูไม่ว่าจะเป็นปัญหาครอบครัวไหม
ปัญหาหนี้สินไหมปัญหาจากคนรอบข้างไหม
และมากำหนดมาตรการในการเฝ้าระวังและป้องกัน
คืออย่างกรณีเวลาคนเราเครียดแล้วมันก่อเหตุได้หลายแบบ
บางคนทำร้ายตัวเองแต่เครียดแล้วทำร้ายคนอื่น
ซึ่งเป็นคนที่ไม่รู้จักมากมายขนาดนี้เนี่ยมัน

ก็ในกรณีนี้นะครับอาจจะวิเคราะห์ดูว่า
เนื่องจากผู้ก่อเหตุเองมีประวัติการใช้สารเสพติด
เพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับว่าการใช้สารเสพติดเนี่ย
มีผลต่อระบบของวิธีการคิดสมองอยู่เหมือนกัน

ก็มีเรื่องความเครียดสะสมทั้งเรื่องการให้ออกจากงาน
กับการสูญเสียสภาพทางตำแหน่งหน้าที่การงานทางสังคมไป
และขณะนี้อย่างที่เราคุยกันคือ
ล่าสุดมีอะไรที่มากระตุ้นความเครียดสะสมของเขา
จนกระทั่งระเบิดมาทำร้ายคนอื่น
ซึ่งผมว่าตรงนี้น่าจะต้องมีการศึกษาข้อมูลในเชิงลึกกันนะครับ อืม ค่ะค่ะมี ครับ
มีสัญญาณเตือนไหมคะสำหรับคนที่เครียดในระดับแบบนี้
ถ้ามีอะไรสะกิดนิดเดียวแล้วก่อเหตุร้ายแรงขนาดนี้
เราพอจะสังเกตอะไรได้มั้งไหมคะ ครับ
ว่าคนใกล้ชิดมีความสำคัญนะครับ
ที่จะสังเกตพฤติกรรมของบุคคล
เช่นสมาชิกในครอบครัว เพื่อน ฝูง คนใกล้ชิดคนรู้จักคุ้นเคย อืม
ไม่ว่าจะเป็นบ่นว่ามีความเครียดเครียดมาก
อยากจะมีชีวิตหรือไม่สนใจโลกอะไรประมาณ
เขาอาจจะมีพฤติกรรมแนวโน้มสอนในการใช้ความรุนแรง

มีประวัติการใช้สารเสพติด มีพฤติกรรมเคยก้าวร้าว

แสดงว่าผู้ก่อเหตุเองก็มีสัญญาณแบบนี้มา
มาพอสมควรใช่ไหมฮะนำมาสู่การก่อเหตุในวันนี้
เท่าที่ติดตามข่าวณขณะนี้นะครับ ก็ทราบมาว่าอย่าง
ผมว่าต้องมีการตรวจสอบในข้อมูลในเชิงลึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ

มีพฤติกรรมก้าวร้าวต่อผู้บัญชา

หรือเคยรับมอบหมายไปปฏิบัติหน้าที่

ข้าราชการตำรวจที่ผัวพันยาเสพติดให้ออกเลย
แต่จะให้ดียิ่งขึ้นต้องมีการตรวจสอบในเชิงลึก
ว่ามีใครอีกที่เป็นเครือข่ายเข้าไปเกี่ยวข้องอะครับ
เขาได้ยามาจากตำรวจอีกนายหนึ่งหรือเปล่า
อันนี้ไม่ทราบซึ่งเขาก็เคยพูดเอาไว้แบบนี้ใช่ไหมฮะ
เนี่ยครับก็เป็นข้อมูลในเชิงลึกที่ผมว่า
ประชาชนคนไทยและผมว่าเพื่อนข้าราชการตำรวจเอง
ก็ต้องอยากจะมีการตรวจสอบให้มีความกระจ่างเกิดขึ้นนะครับ

สำหรับผู้ที่ใกล้ชิดของผู้สูญเสียค่ะ
คือในประเด็นนี้ความความที่เป็นผู้สูญเสียมีความโศกเศร้า
คนที่อยู่ใกล้ชิดเขาเนี่ยควรจะต้องมีการดูแลเขายังไงดีคะ
แน่นอนครับการให้กำลังใจการให้คำปรึกษา

อาจจะมีความจำเป็นจะต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
จิตแพทย์และจิตวิทยาก็จะช่วยได้นะครับ
แล้วก็พยายามลดการรับชมข้อมูลข่าวสาร
เพราะอาจจะยิ่งกระทบกระเทือนต่อสภาพจิตใจอะครับ
ครับซึ่งซึ่งต้องดูแลอย่างใกล้ชิดแน่แหละถูกต้องไหมฮะ

ได้ครับขอบคุณมากครับคุณกิจสนพงศ์นะฮะ
ที่มาให้ข้อมูลกันเพราะผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนติดตามข่าวแล้วเครียดมาก

คุณกฤษณพงศ์ภูตระกูลครับนักอาชญาวิทยา
ผู้ช่วยอธิการบดีแล้วก็เป็นประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยา
และบริหารงานยุติธรรมของมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ
ใช่ค่ะ เรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นเรียกว่าสะเทือนใจขนาดนี้ก็องค์ประกอบครบนะคะ
อย่างที่เราคุยกันนะจิตวิทยาก็คือว่ามีความเครียดมียาเสพติดแล้วก็มีอาวุธอยู่ในมือ
มันมีตัวกระตุ้นมาทำให้นำไปสู่การก่อเหตุแบบนี้นะครับ ค่ะ